ไหนคุณทัศนัยพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว

เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็โค้งสุดท้ายเนาะคุณผู้ชมเนาะ
วันนี้สิบห้าแล้วพรุ่งนี้สิบหกลอตเตอรี่ออก
เขาก็ไปแห่ขอโชคขอลาบกันนะคะ
ไปกันที่วัดสุนทรธรรมารามหรือว่าวัดโคกุงค่ะ
อยู่ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ประชาชนก็ไปกันกลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

ยังไม่เห็นเนอะเพราะว่าภาพไปไม่ถึง
มันคือหายหินโบราณนะคะ
นี่นี่เห็นยังอันใหญ่ขวาสุดเนี่ย
หายหินโบราณนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าปู่คำ
แล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเรียกว่าย่าทองด้วย

เอาแป้งไปทาข้างหายแล้วก็ลูบกัน
รูปเบามือหน่อยหาเลขเด็ด
ชาวบ้านเขากระซิบมานะคะบอกว่า
เขาเห็นเลขหกเก้าสามอะ

กราบอยู่รูปไหมรูปหายไหมหายโบราณ

ส่วนย่าทองนะคะเจ้าแม่ตะเคียน
เขาก็ใช้แป้งโรยแล้วก็ถูไปถูมาอีกเหมือนกัน
แต่แม่ทองเห็นเป็นอีกเลขหนึ่งค่ะ

เขาบอกแม่ทองเนี่ยเขาเห็นเลขห้าแปดห้ากัน

พอได้เลขสมใจแล้วต่างคนต่างก็ได้คนละเลขนะ

แล้วเขาก็เอาไปซื้อที่แผงใต้ต้นไม้ภายในวัดนั่นแหละ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้ายืนถือแผงรออยู่แล้วจ้า

ต่อที่สวนหินมหารราชอุทยานแห่งชาติดอยผากรองนะฮะ
ตำบลลองอำเภอจังหวัดแพร่ครับอยู่ที่อำเภอลองด้วย
ก็มีก้อนหินลักษณะคล้ายกับพญาคังคกคุณผู้ชมดูสิเหมือนไหมเออ
มันก็เหมือนนะเออเนี่ยมีตาด้วยนะฮะมีตามีปาก
หลังจากในเงินเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ

เขาก็ไปนะซึ่งต้องเข้าไปทางเดียวนะฮะ
สวนหินนี้อยู่ที่ด้านหลังโดยเดินเท้าเข้าไปประมาณสักสามกิโล
ก็ไปพบก้อนหินก้อนนี้ตั้งอยู่เออมันคล้ายจริงคุณผู้ชม
เหมือนพญาคังคกเลยนะฮะก็เป็นหินแบบเดียวกันกับสวนหินมหาราชครับ
ลักษณะหินมีความสูง สองจุดห้า เมตร
เป็นรูปคล้ายกับคางคกหันหน้าไปทางทิศใต้
ชาวบ้านเขาเห็นมานานหลายชั่วอายุคนแล้ว
ก็เรียกกันว่าหินคางคกเป็นเรื่องแปลก
เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติสร้างสรรค์
แต่ก็ยังไม่ได้มีใครเขาไปถูอะไรบูชาขอเลขกันนะ
เพียงแต่ว่าก็เป็นเรื่องแปลกที่มันเกิดขึ้นนะครับ

ปิดท้ายไปดูบรรยากาศที่ตลาดภาษีซุง
ในจังหวัดชัยนาธกันหน่อยนะคะ

และประชาชนก็มาเลือกซื้อสลากกันอย่างคึกคักเลย
ต้องบอกว่าวันนี้มาเยอะกว่าวันก่อน

เมื่อวานคุณเล่าไปจำได้ไหมคุณจิ๊กนวรัฐ
ที่เขาไปจุดแก้บนไอ้ส้มฉุน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคลาภที่วัดทรงเสวยค่ะ
แล้วเลขหางประทัดกับเลขเสี่ยงเซียมซี

เพราะว่าปลายเลขประทัดมันเป็นเลขแปดสองไง

แม่ค้าพ่อค้าก็ยิ้มกันไปนะคะ

เอามาฝากเป็นหอมปากหอมคอนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ